รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไม่เข้าบ้านมาราวสามเดือน
เมียประกาศ
เฮ้ยแต่เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่เรื่องนี้ดิ
โอ้โหพี่บอล อะไรเจ๊
นครนะเบิร์ดดูดิ คนเดี๋ยวนี้มันภูมิต้านทานต่ำนะ
แป๊บเดียวโอ้โหโดดตึกตายกันเป็นว่าเล่นเลย
นี่มันโดดตึกตายหรือว่าโดดหนังยางเนี่ย
ฮะ โดดเอาโดดเอา
นี่เจ๊โดดหนังยางไปตึกนู้นเลยเหรอ

นี่ฉันบอกตรง ฉันก็เคยคิดจะโดดเหมือนกันนะเจ
เฮ้ย เฮ้ย โดดตึกเหรอ?

โดดงานได้ยังไงเครียดอะไรล่ะ

โดดจากชั้นหกไม่ตาย

ห้า แสดงว่าอยู่ห้องเพื่อนเนี่ยค้างชั้นห้าใช่ไหม
แหมใครตากผ้าแล้วเกี่ยวติด
อีตาบ้า มันโดดมาตรงระเบียง ค้างยังไงอะ อ๋อ
แล้วก็นึกว่าเออมาค้างในห้องเพื่อนอะไรอย่างงี้ไง
ไม่ใช่อย่างนั้น ระวัง นะคนเดี๋ยวนี้มันเครียดนะ
นี่เอา จริงๆเจ๊ไอ้ ที่เขาโดดตึกนี่นะ เนี่ยฮะ
คนเราโดดตึกฆ่าตัวตาย

อย่าบอกว่าเจ๊ไม่เคยมีปัญหา ทุกคนมีปัญหาหมด
เหมือนผู้ชายก็มีปัญหากับเจ๊เนี่ย

เอาเขาให้ พูดไปทับอะไร

เถียงตากลับเลยหมูโง่สุดเพราะว่า

ภาษาอังกฤษอะไรตัวไหนใหญ่ที่สุด

น้ำอะไรที่ฉันไม่ชอบ

น้ำหน้าอย่างแกนี่แหละ แหม เออ
คนเราอะแล้วเมื่อมีปัญหาเนี่ย

ว่าอันไหนเรื่องงาน อันไหนเรื่องความรัก

ถ้าไม่แยกเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตเราพัง

วันนี้พูดจาดีมีสาระดิ ถูกต้องคนเราทุกต้องรู้จัก เออ

ต้องแยกขนาดถนนยังมีสีแยกเลยปะล่ะ เออ

ไอ้ที่ว่าเขาต้องให้แยกเนี่ยมัน
บางอย่างมันก็แยกไม่ได้นะบอล

นี่อย่างกับเรื่องของความรัก ทำไม

รักแรกมันแยกยาก
รักมากยากที่จะแยก เพราะรักเธอเป็นค
แรกจะให้แยกก็คงจะยาก อุ้ย คำว่าเอ่อรักใช่ไหม นี่เล็กตอน อ่า
ถูก อืม มีใครมีมุกกร

ไม่มีขายหรอก ช่วงนี้จะเปิดก็เน็ตไม่ ดีด้วย คิดสิคิดสิ คนอย่างพี่ถ้าจะคิดรักใครรัก
ไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้ารักแล้วต้องเทิดรักให้เลิศเลอ เฮ้ย อ่า

เพ้อรักทำไมรักไม่เป็น ไร้สาระ มันต้องอย่าง นี้เว้ยคำว่ารักอะเพียงแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน อะไรอะ โอ้โห นี่
เพียงแค่ไหนแค่นี้แทบขาดใจ
เพียงแค่ไหนแค่ไหนก็แค่นี้

ถ้าไม่หยุดตรงแค่นี้

จะไม่มีทางได้เงินเดือนเป็นไหนๆ

จงรีบรุดออกไปไปให้ไกล

ไปที่เคาน์เตอร์นั่นไง ไปไปทำงาน

คุณเดือนดาว

จะซื้ออุปกรณ์ไปตกแต่งหน้าเค้ก

ชอบยาย

ช่วยแกหน่อยแกอยากเอาใจลูก

เยลลี่รูปหัวใจราคาถูกที่สุด
เฮ้ยแต่งหน้าเค้กมันก็ต้องอันนี้สิ

นี่น้ำตาลแต่งหน้าเค้กตรงตัวเลย มีหลายสี
น่ารักทำให้เค้กเนี่ยดูน่ากิน
ซื้ออันนี้ไปถูกสุดแล้ว ยาย ยายอันนี้ถูกสุด ยายอันนี้ถูกกว่าครับยายครับอันนี้ถูกกว่าครับ อัน นี้ถูกสุด อันนี้ อันนี้ถูกสุด ของฉันดีกว่า
เคลูกโอเคลูกเอ้ยเอาอันที่ถูกสุดแล้วกันลูก
แล้วอุปกรณ์แต่งหน้าเค้กแบบไหนราคา

เอาล่ะนี่คืออุปกรณ์แต่งหน้าเค้กค่ะของพี่บอลนี่คืออะไรคะ

มันผ่านมาตรงนี้ได้ยังไงถ้ามันซิ่งขนาดนี้ทำไมมันไม่โดนตำรวจจับก่อน

มันคนละอย่างกันเจ๊

น้ำตาลไอซิ่งครับลูกตุ๊กตาแฟนซีหนึ่งแพ็คครับราคาไม่ แพงครับคุณเดือนดาวจ๋า ค่ะค่ะ
อันนี้เยลลี่รูปหัวใจอุปกรณ์แต่งเค้ก กินอะไร

ของพี่ดีกว่าดูจากขนาดก็รู้ว่าอันไหนจะถูกที่สุด
นี่คือน้ำตาลแต่งหน้าเค้กครับผม
อันนี้ถูกสุดเลยเพราะว่าอันเล็กนิดเดียว
พี่บอลเข้าไปข้างในช่วยแต่งหน้าระเบิดให้ทีน่าจะได้สวยๆ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เขารับงานฮาโลวีนไว้

เพราะว่าเค้กที่มีน้ำตาลไอซิ่งอะมันจะแพงกว่า
อันนี้นี่คือจากประสบการณ์ที่เคยทานเค้กมา

เล่นอันนี้เป็นน้ำตาลแต่งหน้าเค้กที่เป็นแบบเม็ดเม็ดเหมือนแบบเหมือนหิมะพี่
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเยลลี่เพราะว่าทำง่าย

กระบวนการวิธีมันมันไม่ค่อยผ่านขั้นตอนการทำเยอะเท่าไหร่
ส่วนตัวเนี้ยมันมันอาจจะต้องผ่านการอัดเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย

อยู่ที่ เท่าไร หนู เท่าไหร่ลูกหนูเท่าไหร่ลูก
ที่คุณเดือนดาวเลือกราคาอยู่ที่

น้ำตาลแต่งหน้าเค้กที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือก

ง

วุ้นรูปหัวใจเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือถุงแรกครับถุงหูหิ้วสีขาว

คูณสิบหกอะ ใช่แปดคูณ แปดคูณสิบหกนิ้ว
อันนี้เป็นถุงพลาสติกสำหรับใส่อาหาร

ของผมคือถุงซิปใสนะฮะ ขนาด ยี่สิบสามคูณสามสิบสาม เซนติเมตรครับผม
แพ็คสามสิบใบ ราคาถูก มากไปช่องเจ็ดไม่เห็นมี

คุณเดือนดาวค่ะนี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ถุงซิปใสอะปกติใช้บ่อย

แสดงว่าน่าจะถูกที่สุด

ส่วนอันนี้ก็จำนวนปริมาณมากกว่านิดนึง

ขอตอบเป็นข้อที่หนึ่งค่ะ

ห้าสิบเก้า

ตรงกับที่เราคาดคะเนไว้ไหมคะ ค่ะประม

ถุงพลาสติกที่ใส่อาหาร

ขอให้แพงกว่าห้าสิบเก้าบาทขึ้นไปก่อน แพงกว่าไหม อ้าว สามสิบเก้า บาท

ถุงหูฮิ้วที่คุณเดือนดาวเลือกนี่นะคะ

นี่คือถุงหูฮิ้วสีขาว

ราคาต้องถูกกว่า สามสิบเก้า บาท

โอ้กับเพิ่มทั้งคู่กับเพิ่มทั้งคู่เอาล่ะ

สุด

สองหมื่นห้าพัน บาท

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ
เป็นคำถามข้อที่หกของคุณเดือนดาวค่ะ
คำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ข้อนี้น้ำหนักเท่ากันต่างกันที่รสชาติ
แบรนด์เดียวกันด้วย รสชาติ ของน้ำ จิ้มแบรนด์เดียวกัน
น้ำจิ้มลูกชิ้นซอสค็อกเทลซอสบาร์บีคิว

จะทำเป็นพวกสเต็กอะไรอย่าง งี้ อุ้ย
ก็พอดีเลยเหมาะเหมาะเลย
มากก็ใช้พวกบาร์บีคิวเนี่ย

เนาะ น่าจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนิดนึง

ค็อกเทลอันนี้คือยังไม่ได้ยังไม่เคยทา
ค่ะ น้ำ จิ้มลูกชิ้น แต่ คิดว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น

เบสิก เด็กๆ ทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ลูก ชิ้น

คุณคะเป๊กจะเฉลยที่คุณไม่ได้เลือก
ที่เราเกรงกันไว้ว่าเป็นสินค้าที่ราคาสูงที่สุดในสามชิ้นนี้

และซอสบาร์บีคิวที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือก

ตั้งต้นมาที่ตัวเลขนี้ค่ะ

และเป๊กจะเฉลยที่ซอสค็อกเทล ที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือก

นี่ครึ่งหนึ่งเลยนะ

และราคาน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่ที่

ถ้าเป็นสี่สิบเก้าคุณเดือนดาวคะเก็บผิวดีๆหน้าสวยๆของคุณ
กลับบ้านไปนะคะ ขอให้ถูกค่ะขอให้เป็นยี่สิบเก้าบาท
ว

คนสวยเศร้าอะ ถึงเศร้ายังไงแต่ก็ยังสวย ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเอา

ก็รู้สึกดีใจที่แบบได้มาร่วมรายการ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเดือนดาวมากค่ะ
ตอบผิดในข้อที่หกกลับบ้านมือเปล่าไปค่ะ
และขอบคุณพี่ตีด้วยนะคะผู้ช่วยที่แสนน่ารักของเรา เชิญครับ สาวสวยของเราตอบผิดต้องโบกมือ bye bye เราไปอีกคนด้วยมือเปล่าแต่ช่วงหน้ามีหนุ่มธนาคารมาดแมน handsome รออยู่พักสักครู่